คุณผู้ชมคะตลอดเวลาที่น้องเขาใช้ชีวิตอยู่ในถ้ำหลวง
แล้วก็มีพี่หน่วยซิลมีหมอภาคเข้าไปดูแลน้องอยู่
คือเขาก็บอกว่า เก้า วันหลังจากที่พี่หน่วยซิลมาเจอ

รู้สึกอบอุ่นเหมือนครอบครัว
เพราะว่ามีอะไรก็แบ่งกันกินกินด้วยกันนอนด้วยกันตลอด
แล้วก็อย่างหนึ่งเมื่อวานก็มีคำถามด้วยนะ
ให้พูดถึงความรู้สึกที่มีต่อหน่วยซิลอย่างพี่ใบเตย

แล้วก็ไปรู้กันด้วยว่าที่มาที่ไปของใบเตยสวยสุดในถ้ำ
ใบเตยอาสยองมา จากไหนเดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะเซ็กซี่ที่สุดใน ถ้ำ ครับ
พี่ซิลสามท่านก็ไปอยู่ด้วยกันกับเด็ก
เล่าให้ฟังหน่อยสิครับ โดยเฉพาะพี่ใบเตยใช่ไหม

ใครจะเล่าเรื่องพี่ใบเตย

ทำไมครับ พี่ใบเตยทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับ
แล้วก็ไม่ได้เตรียมกางเกงเข้าไปด้วยครับ
ไม่ได้เตรียมกางเกง ใส่แต่กางเกงใน
ปิดเอาไว้ครับ แล้วพอเราเห็นแล้วมันยังไง รู้สึกว่ามันโป๊ไปไหม ครับ
ก็โป๊อยู่ครับ แต่ก็ตลกด้วยครับ

สำหรับพอไปถึงนะครับก็อันดับแรกก็ทดสอบกำลังใจเด็กๆนะครับ
ก็ถามเด็กๆว่า หมูป่า สู้ไหม
สู้ครับ

ถามแบบนี้นะครับทดสอบกำลังใจก่อนนะครับ
หลังจากนั้นผมก็ขึ้นไปก็สิบแปดบวกเลย

ในเสื้อแล้วก็ในกระเป๋ากันน้ำผมนะครับก็มีด้วยนะครับที่พกไปแล้วก็ยารักษาโรคนะครับครับ
อยู่ด้านในแล้วก็ไฟฉาย แล้วก็ถ่านทั้งหมดนะครับ ครับ ครับ
แต่พอไปเสร็จปุ๊บนะครับ พอไปถึงก็ต้องเอ่อทำการแจกจ่าย อืม
อุปกรณ์ที่เอาไปชุดแรกมันไม่พอครับ
มันต้องมีการปูพื้นด้วย เพราะว่าพื้นเนี่ยมันจะเป็นโคลน ครับ
นะครับ โคลนซะมากกว่า เอ่อมันจะแบบชื้นตลอดนะครับ อืม
อากาศจะชื้นเย็นตลอดนะครับถ้าไม่มีอะไรมาลองเนี่ย
รองด้านล่างเนี่ยมันจะนอนไม่ได้ นะครับ
ผมก็เลยให้เด็กๆหมด ก็เลยเหลือเศษๆที่เป็นเล็กๆ
ผมก็ทำเป็นเกาะอกเป็นชุดแบบเกาะอกไปเลย
แล้วก็ทำข้างล่างก็ทำเหมือนกระโปรงแบบพันๆไปเลยครับ
เหมือนชุดนี่แหละใบเตยนะครับง่ายๆอาสยองไปเลย
ความทรงจำของพวกเราต่อซิลพี่ซิลเป็นยังไงบ้าง

ก็ส่วนใหญ่ก็คือจะผูกพันนะครับ ก็คือเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน
เพราะพี่หน่วยซิลก็คืออยู่แบบครอบครัวครับ
คือกินก็กินด้วยกัน นอนก็นอนด้วยกัน นะครับครับครับ

ความรู้สึกกับพี่ใบเตยว่าพ่อครับ

พ่อครับเพราะพี่ใบเตยเรียกว่าลูกครับ ครับ

รู้สึกดีใจครับ
เพราะว่าพี่เขาก็หาอะไรให้พวกเราทำครับ สนุกด้วยครับ

นี่แหละครับเมื่อกี้ที่น้องมาร์คบอกอะเนาะ
บอกว่าเรียกพี่ใบเตยว่าพ่อนะครับ
เพราะว่าพี่ใบเตยก็เรียกพวกผมว่าลูกเหมือนกัน
ใช่ค่ะแล้วก็นี่เล่าที่มาที่ไปว่าใบเตยอาสยองมายังไง
จริงแล้วก็เสียสละนั่นแหละเสียสละเจ้าผ้าห่มฟอยมาใช้ชิ้นเล็ก

ครับแล้วก็หมอภาคบอกว่าเนี่ยโอ้โหเป็นซิลที่เซ็กซี่ที่สุดแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญนะคะที่ช่วยน้องๆทั้ง สิบสาม ชีวิตออกมา
น้องเขาก็บอกด้วยนะบอกว่าโตขึ้นอยากเป็นเหมือนกับพี่หน่วยซิล
จะได้ช่วยเหลือคนอื่นแบบพี่ใบเตยแบบนี้นะคะ
ใช่นะครับหมอภาคบอกว่าสนิทสนมกันทุกคนนะ
ไม่ว่าจะเป็นผมเองหมอภาคเองก็คิดว่านี่คือลูกคือหลานนะครับ
แล้วก็พี่ใบเตยที่เรียกเด็กว่าลูกนะครับ
แล้วก็มีพี่ไมค์กับพี่ป๋องนี่ก็สองซิลนะฮะ
รวมเป็นทั้งสี่ซิลที่เข้าไปอยู่กับน้องผูกพันกันนะครับ